นี่คือวุ้นลำไยนะฮะเป็นวุ้นลำไยผสมธัญพืช สองร้อยกรัมอืม
ราคาไม่แพงราคาถูกมากครับ
คุณ ชายธงชายทัศน์ครับ ค่ะ ชายทัศน์ค่ะ

วุ้นมะพร้าวสองร้อยกรัมเหมือนกันราคาถูกที่สุด
ของผมก็แค่วุ้นดำเนินเหมือนกันครับ
แต่ว่าเป็นวุ้นพันธุ์สำเร็จรูปนะฮะผสมฟุตสลัดครับผม

แต่ว่าราคาไม่แพง
อ่า อันนี้ถูกที่สุด เฮ้ยพี่ บอล

จ๊ะ อืม รสชาติเป็นไง ดูดแรงจังอะ อร่อย
ใครใครเขาใช้ไปก่อนนะ อืม อร่อยอือร่อยไหมอร่อยนะ

เอ้ยเอ้ยเขาไม่ให้แกะทานเอาให้คนทาน
ว่าเจ๊เปลี่ยนใหม่อะเปิดทานได้เลย

ลองทานดูวางบนนี้วางบนนี้อ่า

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ

ขอลองหน่อยแล้วกันนะ อุ้ยแต่ ได้

ลำไยมะพร้าว ลำไยลำไยก็ดีนะคะเมื่อกี้ฉ่ำมากเลยพี่ตี
เหรอลำไยมันมีตลอดไหมทั้งปีไหม ก็ลำไยเนี่ยช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่างด้วยคอนเสิร์ตเขาจัด

ผมว่า fruit salad วุ้น fruit salad ครับ ราคาถูกที่สุด fruit salad
ตอบว่า วุ้นฟรุตสลัดราคาถูกที่สุดครับ
เอาล่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ
นี่คือวุ้นลำไยผสมธัญพืชสองร้อยกรัมที่คุณชายทัศน์ไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ สามสิบบาท
และเป๊กจะเฉลยวุ้นมะพร้าวที่คุณชายทัศน์ไม่ได้เลือกสองร้อยกรัมค่ะ
ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท ดีมาก
เอาล่ะเราตั้งกันไว้ที่ยี่สิบห้าและมาดูที่วุ้นพันสำเร็จรูปนะคะ
ต้องถูกกว่ายี่สิบห้าบาทคุณชายทัศน์ถึงจะได้ไปต่อ
ขอให้ถูกกว่ายี่สิบห้าบาทค่ะและราคาวุ้นพันสำเร็จรูป อยู่ที่
ถูกกว่า ถูกกว่า ถูก กว่า ถูกกว่าถูก กว่าครับ
เป๊กจะให้ดูทีละตัวค่ะ

ยี่สิบสอง

พันนะวุ้นแบบพันฟุตสลัดนะคะ
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ทำให้ผ่านข้อที่สองมาได้ค่ะตอนนี้คุณชายทัศน์สะสมไปแล้วค่ะ

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
เป็น แปดพัน บาทค่ะคุณชายทัศน์

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ขนมกับหน้าหนูอะไรหวานกว่ากันคะ

หน้าหนู อุ๊ยหน้าหนูแล้วก็น่ารัก

ไม่ใช่ยุญาติเยอะ

ฐานะอะไรก็ได้ที่ทำให้พี่มีความสุขอะ

ไปเป็นแม่เขาสิเขาจะได้มีความสุข ไปเลย

คุณต้องดูขนมที่อยู่ตรงหน้าของคุณให้ดีค่ะ
นี่คือบลูเบอร์รี่ช็อกโกแลตชิปค่ะ
จากโดนัทแดดดี้โดค่ะ

แอปเปิลชินิมอลครัมเบิล
จากโดนัทแดดดี้โดเช่นเดียวกันค่ะ

นี่คือคำถามข้อที่สามของคุณค่ะ

ถามเลยค่ะว่าขนมทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
บลูเบอร์รี่ choc chip แอปเปิล cinnamon

อันนี้ต้องขอตัวช่วยเลยอะ อะไรนะ

ของสดราคานะวันนี้

ถ้าเอาชอบชอบชิ้นนี้ครับ ชอบบลูเบอร์รี่
แต่โดยปกติแล้วผมไม่ทานของแพง

คุณจะทิ้งนี่เลยเหรอ

ลอง ยัง ก่อน ลอง ลอง ลองลองลองเฮ้ย อาจจะ เป็นไง

เม็ดมะม่วงหิมพานหล่นมาเกลียวกราว
และเนื้อแป้งข้างในเขาสีไม่เหมือนกัน

คุณจะตอบว่าโดนัทแดดดี้โด

งั้นเป๊กจะเฉลยที่ choc chip cashew nut ที่คุณเลือก

และอันสุดท้ายค่ะบลูเบอร์รี่ช็อกชิป

ต้องแพงกว่าแพงกว่า

เท่าไหร่

ชิ้นนี้ราคาถูกที่สุดนะคะ

พัน บาท เย้ครับ

ข้อต่อไปค่ะมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ

คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหน

และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ลอยไปมึงกลัวอะไร

แล้วเขาเป็นใคร รอ รอสพ

บ้าเหรอ ไม่ใช่รถไฟไทย

แล้วคุณมาทำอะไรครับเนี่ย

โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย

เดี๋ยวเขาเป่าทีเดียว

คุณไม่ได้ยินหรอก งั้นถามอะไร เดี๋ยวบอลแปลให้ทีนะ เออ ได้ นี่บอลหรืออับ

เป่าอะไรตอบได้ไปซะหมดเลยนะครับแม่ช่วงหน้า

คำถามข้อที่สี่จะเป็นอะไรพักสักครู่เดียว